ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่น้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่อยู่ชั้นม หก
แล้วไปก่อเหตุ จี้ชิงทองจากร้านทองแถวห้างที่รัฐนาธิเบศนนทบุรีได้ไหมฮะ
คือตอนนั้นน้องบอกว่า ก็ด้วยเหตุผลของเรื่องเอาเงินที่เป็นเงินประกันชีวิตของคุณพ่อนะฮะ
เอาเป็นลักษณะแชร์ออนไลน์เนี่ยจนหมดเลยห้าหมื่นบาทนะครับก็เลยตัดสินใจก่อเหตุไปนะครับ
แล้วก็ถูกขัดขาไว้ก็เลยถูกคุมตัวได้ตอนนี้ทางคดีก็ไปดูแลกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรื่องนี้นะครับล่าสุดนะครับทางชุดสืบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคึงนะครับบอกว่าตอนนี้หลังจากที่ขยายผลไป
เพราะถือว่าไอ้พวกแชร์ออนไลน์ไปหลอกลวงไปต้มตุ๋นเขาเนี่ย
อันนี้มันมีอยู่เยอะจริงแล้วก็เป็นมูลเหตุของคดีที่เกิดขึ้นของน้องวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
ตำรวจเลยไปจับกลุ่มได้แล้วนะครับนางสาวธิดาวันหรือว่านางสาวธนพัฒน์บุญกล้า
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรีในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
จากการสอบสวนเนี่ยที่น้องบอกว่าก่อเหตุไปเพราะต้องการหาเงินมาแทนเงินที่เสียไปจากการลงทุนออนไลน์ห้าหมื่นบาท
เป็นเงินประกันชีวิตของพ่อที่เสียชีวิตไป ก็เอาไปเล่นวงแชร์ลักษณะแชร์ออนไลน์แชร์เงินออม
ซึ่งเขาออกอุบายว่าแค่ฝากเงินไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่เสี่ยงยิ่งออมมากยิ่งได้ดอกมาก
ผลตอบแทนมากนะเป็นดอกเบี้ยประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันน้องก็เลยหลงเชื่อก็เลยเอาเงินไปลงทุน
แล้วก็ถูกปิดกลุ่มหนีไปเนี่ยนะฮะ จากการไปคุมตัวนางสาวธิดาวัน โดยมีการสอบถามเนี่ย
นางสาวธิดาวันตอนนั้นสารภาพนะครับ สารภาพบอกว่าก่อเหตุตั้งวงออมเงินจริง
ลักษณะแชร์ออมเงินแชร์ออนไลน์เนี่ยเปิดมาสองวงมีสมาชิก สี่สิบถึงห้าสิบ คน
มีคนเข้าร่วมประมาณนี้เนี่ยมียอดเงินประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท
แล้วก็เอาเงินที่ได้มาจากการหลอกลงทุนไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
โดยผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไม่ทราบมาก่อนว่า
จะเป็นต้นเหตุให้นักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ดปีไปก่อเหตุจี้ชิงทอง
ในวงแชร์เนี่ย ที่เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ไปเข้าร่วม
ได้ติดต่อเพื่อขอเงินคืนตอนนั้นเธอบอกเธอก็พยายามทยอยจ่ายคืนให้
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนี้มารู้อีกทีก็คือเป็นข่าวไปแล้ว
ตอนนี้ก็รู้สึกผิดมากไม่รู้จะขอโทษอย่างไรที่ผ่านมา
เคยถูกดำเนินคดีไปสามสี่ท้องที่ก็พยายามจะเคลียร์เงินเพื่อชดใช้อยู่
ไลน์ Open Chat ด้วยนะครับก็ได้เงินผลตอบแทน
มีกลุ่มแชร์อีกกลุ่มนึงนะครับ
ลักษณะเป็นกลุ่มออมเงินเหมือนกันนะฮะ

ชื่อบัญชีที่โอนเงินลงทุนไปคือชื่อของคนนี้เลยฮะที่จับได้
ก็คือนางสาวธิดาวันนะครับ
ชุดสืบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานนะครับ

แล้วก็เนี่ยฮะไปได้ตัวมาก่อนคนหนึ่งคือนางสาวธิดาวัน
กบดานอยู่กับสามีที่อุทัยธานี
แล้วก็ไปยึดปืนจากสามีที่อยู่ในบ้านได้ด้วย
ก็แจ้งข้อหากับสามีไปเรื่องของอาวุธปืนก่อน